ไปต่อกันที่ครอบครัวนี้กันบ้างนะคะสำหรับคุณแอนอลิชาแล้วก็คุณภูริ
ล่าสุดเห็นเขาไปงานอีเวนต์ไปกันสามคนพ่อแม่ลูกมีน้องริชาด้วย
วัยขวบกว่าแล้วงานนี้บอกเลยว่าน้องริชากำลังน่ารักน่าเอ็นดู
แต่จะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่คู่นี้เขาเตรียมวางแพลนแล้วนะ
มองหาโรงเรียนให้กับน้องริชาแล้วแต่ว่าก็ต้องรอสามขวบก่อน
ถึงจะเข้าโรงเรียนได้และและยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนอยากรู้
แล้วก็ถามคุณแอนกับคุณภูริด้วยนะคะว่าลูกคนที่สองเนี่ยวางแพลนเอาไว้บ้างหรือเปล่า
คิดเอาไว้บ้างหรือเปล่านะฮะแต่งานนี้ค่ะจะบอกว่าคุณพ่อกับคุณแม่
ให้คำตอบไม่ตรงกันด้วยค่ะ
หลายคนนี่คือแบบนับถือจริงๆ แต่สำหรับตัวเราเราว่าเรา active นะแต่แบบแค่คนเดียวเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้คนนี้เขามีคุณ

ถ้าเขาจะมาก็มีคนก็ใส่โคเยอะเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าต้องมีต้องมีเพื่อนเล่นเพราะเขาก็ลูกคนเดียว
เขาก็บอกว่าเวลาที่มีเวลาลูกโตไปแล้วจะต้องตัดสินใจเรื่องอะไรที่มันหนัก
เขาก็โดนคนเดียวเขาก็ไม่มีใครปรึกษา

อะไรไม่ถามภรรยาก่อนออกจากบ้านเลยนะ

คุณภูรี่บอกว่าเดี๋ยวรอให้หายเหนื่อยก่อนเดี๋ยวค่อยกล่อมใหม่แล้วกันเนอ
ส่วนตัวเป็นลูกคนเดียวเชียร์ว่าให้มีพี่น้องจริงนะคะ

จะได้มีเด็กน่ารักในวงการให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะ